มาดูเรื่องนี้กันต่อแหมถ้าเราขับรถแล้วหลับในเนี่ย
วูบนั้นวูบเดียวเนี่ยรู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ย
ทุกอย่างอาจจะไม่เหมือนเดิมแย่แย่อย่างเดียวเลยนะคะ
สำหรับกรณีที่เกิดขึ้นครั้งนี้หลับในวูบเดียวค่ะ
พุ่งเข้าไปชนทำให้คนบาดเจ็บหลายคนทีเดียวค่ะ
นี่คุณผู้ชมดูความแรงคือมันไม่ไปตามทางอะนะคะ
ทางสามแพร่งมันอันตรายแบบนี้ป่ะเนี่ย มันอันตรายแบบนี้แหละ
รถมันพุ่งแต่อันนี้เขาคือถ้าคนมีสติสัมปชัญญะ
ก็เลี้ยวหักเลี้ยวได้ใช่ไหมแต่นี่หลับในอยู่ไง
ก็ไม่รู้จะเอาสติที่ไหนไปหักเลี้ยวใช่ไหมคะ
พุ่งตรงมาตรงนี้เลยตรงนี้เนี่ยเป็นร้านตัดผม
แล้วเป็นร้านตัดผมที่มีลูกค้าอยู่ด้วยแล้วรถที่เราพุ่งมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
คุณผู้ชมก็เห็นว่ามันมีความแรงมากมากนะคะก็มีคนบาดเจ็บทั้งหมดสี่รายด้วยกันนะคะ
มีลูกค้าอยู่ในร้านมีเจ้าของร้านมีลูกเจ้าของร้านอยู่ในนั้น
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะดูดูเข้าไปเข้าไปแบบเข้าไปสุดคันเลยอะเนี่ย
เข้าไปทั้งร้านเลยนะคะอัดเข้ากับตัวตึกอย่างแรงไปติดคากับเสากลางบ้าน
คือเสาเกือบจะหักคุณนัทพงศ์ถ้าเสาหักนี่โครงสร้างอาคารนี่น่าจะอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ
ไปกันใหญ่เลยนะคะรถยนต์เองเนี่ยก็ยางระเบิดเกยไปอยู่กับตู้แช่ขนาดใหญ่พังยับเลยค่ะ
คนบาดเจ็บสี่รายสองรายเป็นลูกค้าที่กำลังมาตัดผมอยู่นะคะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
อีกสองรายเป็นเจ้าของร้านผู้หญิงกับลูกสาวอายุสามขวบซึ่งต้องบอกว่ารอดตายหวุดหวิด
พ่อเขาบอกว่ารอดตายเพราะว่าตู้เย็นที่แช่น้ำแข็งขนาดใหญ่เนี่ยมันช่วยรับแรงกระแทกไว้นะคุณผู้ชมดูนะคะ
มันช่วยรับแรงกระแทกไว้ตรงนั้นลูกกับเมียเขาก็เลยไม่ตายแต่บาดเจ็บเล็กน้อย
คนขับกระบะคันนี้ค่ะนายมาโนชชูผู้อายุสี่สิบสี่ปีไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
ก็เล่าให้ฟังบอกเขาเนี่ยป่วยแล้วก็กินยาแล้วก็ง่วงอะค่ะเกิดหลับในแบบไม่รู้ตัวจริง
รู้ตัวอีกทีก็พุ่งชนทะลุบ้านเขาไปแล้วค่ะ

หรือว่าทางสามแพร่งก็เป็นปัจจัยหนึ่งด้วยนะคะ
ว่ามันเหมือนกับแหม่มันพุ่งตรงมาแบบนั้นเลยนะคะ
แต่ถ้าดูในกล้องวงจรปิดก็จะเห็นว่าก่อนรถยนต์จะพุ่งเข้าชนในบ้านเนี่ย
จะชนกับมอเตอร์ไซค์สองคันที่อยู่แถวปากซอยก่อนหน้านั้นด้วยนะคะ
พอชนบ้านตรงนี้เสียงดังสองคันนั้นก็ตกใจ
รถก็วิ่งกันไปคนละทิศคนละทางทิ้งไว้แต่ความเสียหายอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ก็ต้องไปสอบสวนคนขับกระบะแล้วก็คุยกันเรื่องของค่าเสียหายต่อไป
เห็นไหมคะมันไม่จบจริง ยาเม็ดเดียวหลับในนะคะ